รับนี่ฝากจะได้
ไฟ กบกระโดดมาข้าง หน้า เป็นกบ แบงค์เลขอะไรโห
กระโดดไปข้างหน้าไงเขาจะปล่อยกบอะ
ต่ายไม่ได้เหรอ เอา เอายื่นมาอันนี้จับไว้ด้วย

อ้าวรับพระคนละองค์ก่อน
กลับมาที่นี่

ลอง เออ แต่โอกาสเสด็จด้วยอะไรเป็นบุญแล้ว คุณโยม บุญสิบ บาทยี่สิบบาทก็ได้ทำชำระหนี้ก่อนชำระหน้า วันนั้นเรามองป่ะ เออ โบลอง
โยมมาถวายเปิดทองแผ่นแรกก็คือปีที่แรกก็หนึ่งพันทองหนึ่งแผ่น และที่เหลือร่วมมาเปลี่ยนห้องครับ ปิดแล้วหนึ่งพระหนึ่งพระเทเลยทันใจ
ค่ะ

อัศวินิสัมภาษาอัศวินิสัมภาษาอัศวินิสัมภาษาอัศวินิสัมภาษาอัศวินิสัมภาษาอัศวินิสัมภาษาอัศวินิสัมภาษาอัศวินิสัมภาษาอัศวินิสัมภาษาอัศวินิสัมภาษาอัศวินิสัมภาษาอัศวินิสัมภาษาอัศว

วายสังฆทานอุทิศ กุศลให้ ญาติที่วายชนในวันนี้ ตามจารีตนี่สิบสองของสิบสี่ ในอีสานบ้านเฮา ก็แวะกันไหว้พระทำบุญ นึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า